ที่อุดรธานีนี่ก็ต่อหน้าเด็กวัยเก้าขวบพี่ชายเนี่ย
ไปฟันน้องชายจนเสียชีวิต นะเขาก็มีเรื่องโกรธแค้นอะไรกันก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่ไปฟันน้องชายตอนที่หลับอยู่ที่หน้าทีวีจนเสียชีวิตและต่อหน้าหลานชายวัยเก้าขวบ
ก็คือลูกชายของน้องชาย ฟันพ่อเขาตายเสร็จนะอืม
เอามีดที่ใช้ฟันเนี่ยอาวุธเนี่ยบังคับเด็ก ให้ขี่จักรยานยนต์พาตัวเองหลบหนีอีก
โอ้โหคือเด็กช็อกมากนะ จนถึงตอนนี้ยังช็อกอยู่เลยนะคะโอ้โห
นี่มีดเล่มนี้ฮะค่ะแล้วก็ปล่อยเด็กทิ้งเอาไว้นี่ฮะโอ้โหลุงฮะ
ลุงมาทำกับพ่อแล้วก็บังคับให้ขี่จักรยานยนต์พาหนีไปเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อุดรธานีนะครับที่บ้านเชียงหมู่หนึ่ง
ตะบนบ้านเชียงอำเภอหนองหาน ท้องที่ของสพนหานนะครับ
เจ้าหน้าที่นี่ไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นบ้านสองชั้นครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุรศักดิ์ธาตุทำเลอายุสามสิบสองปี
สภาพศพถูกฟันเข้าศีรษะสองแผลเป็นแผลชะกันนะครับ
แล้วที่หลังเนี่ยถูกฟันอีกแผลหนึ่งที่หน้าอกอีกแผลหนึ่ง
ส่วนคนก่อเหตุเป็นน้องเป็นพี่ชายของเขานะครับพี่ชายแท้เลยนะครับ
ชื่อว่านายจรรย์ธาตุทำเลอายุสี่สิบปี
เขามีลักษณะพิการก็คือขาเนี่ยจะเป็นลักษณะขาเป๋
หลังจากก่อเหตุฟังนายสุรศักดิ์น้องชายจนเสียชีวิตแล้ว
ก็ใช้มีดที่ฟันน้องชายเสียชีวิตเนี่ยขู่บังคับให้เด็กชายวัยเก้าขวบ
ที่เป็นลูกชายของผู้ตายเป็นหลานชายของตัวเอง
ขี่จักรยานยนต์พาตัวเองหลบหนี
ชุดสืบสวนเนี่ยพยายามติดตามตัวนะฮะสุดท้ายเนี่ยจับได้นะครับ
นี่ฮะจับได้เมื่อเช้านี่เอง หนีไปทั้งคืน
คนนี้ครับท่านผู้ชมครับนายจรรย์นะครับ
คือไปอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยสี่สิบสี่กิโลเมตร
ขี่จักรยานยนต์กำลังจะหนีไปนู่นจะไปกาลสิน
บ้านอยู่อุดรนะไปจับได้ที่สกลห่างจากบ้านสี่สิบสี่กิโลเมตร
ถามว่าจะไปไหนบอกจะไปกาลสิน
ส่วนหลานชายเนี่ยพอบังคับให้เขาขี่จักรยานยนต์พาหนีเนี่ย
เอาไปปล่อยทิ้งเอาไว้ที่สพส่องดาวตั้งแต่เมื่อคืน ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บ้านสองชั้นอยู่ติดกับแยกบ้านเชียงนะฮะ
ที่บ้านก็ต้องกั้นบริเวณเอาไว้นะครับ
เพราะว่ามีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นี่เอง
ยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่เลยครับเต็มพื้นเลยนะครับ
หมอนนี่ก็ยังเปื้อนเลือดก็ยังถูกวางทิ้งไว้
เจ้าหน้าที่ต้องกันเอาไว้เดี๋ยวตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
คือผู้ตายเขานอนตรงเนี้ยก่อนจะถูกพี่ชายฟันเสียชีวิตอะ
ขณะที่บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับหลังเกิดเหตุเนี่ย
คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยพาเด็กชายวัยเก้าขวบเนี่ย
รับตัวมาจากตำรวจแล้วเมื่อวานถูกทิ้งเอาไว้
แถวสพส่องดาวระหว่างทางที่คนร้ายจะหลบหนี
นี่คนเท่าคนแก่ก็มาผูกแขนเรียกขวัญให้
คือเด็กยังตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
คือท่านผู้ชมฮะ เห็นลุงฟันพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
ลุงก็เอามีดจี้บังคับบอกให้ขี่จักรยานยนต์พาลุงหนีไปก่อน
เด็กช็อกเลยอะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้กลางดึก
ไว้กลางทางแล้วลุงก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปต่อ
ของผู้ตายนะครับบอกว่าเท่าที่ ลูกชายของผู้ตายบอกเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุ เด็กชายคนนี้ กับพ่อเนี่ยนอนหลับอยู่หน้าทีวีที่บ้านนะฮะ
ก็อยู่ชั้นล่าง ส่วนลุงเนี่ยคือนายจรรย์เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
อยู่ดีเนี่ยเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วถือมีดเข้ามาด้วย
เด็กบอกว่าลุงเข้ามาถึงไม่พูดอะไรเลย
มาถึงเนี่ยใช้มีดที่ถือมา ฟันเข้าศีรษะพ่อก่อนเลยสองครั้ง
แล้วฟันซ้ำใส่แผ่นหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าหน้าอกอีกครั้งหนึ่ง
จนพ่อเนี่ยนอนจมกองเลือดเลือดไหลเต็มไปหมด
เด็กชายบอกว่าตกใจมากตอนนั้นกำลังจะวิ่งหนีออกจากบ้าน
ลุงเนี่ยตามมาใช้มีดจี้บอกให้ขี่จักรยานยนต์แล้วให้พาลุงหนี
ถ้าไม่ขี่ไม่พาไปเดี๋ยวฟันตายอีกคนนึง
โอ้โหดูความโหดเยี่ยมฮะ เด็กชายคนนี้ก็ขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่นะ ค่ะ
ให้นายจรรย์ผู้ต้องหาเนี่ยซ้อนท้ายเขาเอามีดจี้ไปด้วย
แล้วก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มข้างทางหนึ่งร้อยบาท
ก่อนที่นายจรรย์เนี่ยจะพาเด็กเนี่ยไปทิ้งไว้ที่สพส่องดาว
แล้วตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปต่อ แล้วเมื่อเช้าก็ถูกจับได้
เมื่อคืนที่ผ่านมา น้องไปนอนอยู่ที่บ้านญาติที่อำเภอส่องดาวนะครับท่านผู้ชมครับ
แถวนั้นมีบ้านญาติพอดีแล้วเช้าวันนี้ญาติญาติเนี่ย ก็พามาส่งให้กับญาติที่อยู่ที่บ้านของคุณพ่อ
แถวบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละเด็กยังช็อกอยู่นะครับ
ญาติผู้ใหญ่ก็มาผูกข้อไม้ข้อมือมาเรียกขวัญกัน
ปมในการก่อเหตุนะครับ คุณอาของผู้ตายก็คือนางอรดีเนี่ย
บอกว่าน่าจะมาจากเรื่องมรดกที่ดิน
เขาเสียชีวิตพ่อกับแม่เขาก็โอนบ้านเอาไว้
แต่โอนเป็นชื่อของนายสุรศักดิ์น้องชาย
ก็เลยทำให้ทั้งสองคนพี่น้องมีปากเสียงกันมาตลอดเรื่องบ้านหลังนี้
อันนี้อาเขาบอกนะอานะอาบอกว่าตัวของน้องชายเนี่ย
เขาไม่อยากให้พี่ชายอยู่ที่บ้าน
บางครั้งพี่ชายเนี่ยต้องไปนอนทุ่งนาก็มี
เพราะว่าเข้าบ้านไม่ค่อยได้เวลากลับมาบ้านก็ทะเลาะกัน
แต่ที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยไม่รู้ว่าฝ่ายพี่ชายเขาจะเก็บกฎไว้นานหรือเปล่า
เมื่อคืนนี้ก็อาศัยจังหวะเข้ามาถือมีดเข้ามาด้วย
น้องชายนอนหลับอยู่หน้าทีวีก็เลยฟันเขาเลย
พ่อบอกว่า ตอนตอนที่หนูพ่อเขาไปฟันพ่อน่ะหนูอยู่ไหน
พอนี้พ่อเขาไปนอนก็หลับแล้วก็ฟันเลย
แล้วเวลาหนูไปเอามอไซค์ออก
เอามีดจี้ให้หนูบังคับเอารถออก
ไม่พากูไปกูจะฟันมึงเขาก็พาไป
เรื่องบ้านแม่น่ะโอนให้คนตาย
พอทะเลาะกันแล้วก็ให้ตอนนั้นให้พี่ชายไปอยู่หน้า
แล้วก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วแยกกันอยู่แล้ว
ทีนี้นานไปเขาจะคิดถึงพี่ชายยังไง
แล้วก็เอาเรียกพี่ชายขึ้นมาคืนมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้

แต่ว่ามีญาติของผู้ตาย
คือคุณป้าเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเย็นเมื่อวานนี้นายจรรย์เนี่ยเข้ามาที่บ้านป้า
เขามาบ่นบอกว่าน้อยใจน้องชายนะเพราะว่าน้องชายเนี่ย ไปรับลูกชายมาจากกรสินมาที่บ้าน
ก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่เห็นต้องกักตรงกักตัวอะไร
แต่พอลูกชายของ นายจรรย์เนี่ยเขามาจากพัทยาชนบุรี
กลับไปแจ้ง แล้วก็ต้องไปกักตัวที่เทศบาล ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เจอลูก
ก็เลยเนี่ยฮะเก็บกฎกดดันซึ่งป้าก็พยายามอธิบายไปว่าเออ
เอาเป็นว่ายังไงมาจากที่กักตัวก็กักตัวไปมาจากที่เสี่ยงก็กักตัวไป
ให้ครบสิบสี่วันนะนะเดี๋ยวก็ได้เจอกัน
ก็ดูเหมือนว่านายจรรย์เขาก็เหมือนกับเข้าใจไม่มีวี่แววว่าจะไปก่อเหตุอะไร
เอาอยู่ดีค่ำเดินไปฟันน้องชายเสียชีวิต
แม่ที่บ้านนะเขาบอกว่า เวลาน้องเขาไปที่ไหนที่ไหนเขาทำไมไม่ได้กักตัว เวลาผมน่ะเป็นพี่ชายน่ะทำไมถึงมากักตัวผม แล้วยายนี่ก็เลยบอกว่าเออกักตัวเราก็ไม่ต้องไปไหนถ้าเขาให้กักตัวเราต้องกักตัว ผมอยากไปหาปูหาปลาเอาก็ไปได้เพราะเราไปคนเดียวยายก็ว่าอย่างนี้นะไม่เป็นไรหรอกไปหาปูหาปลาไปได้แต่ที่คนชุมเซลไม่ต้องไปนะยายก็ว่าอย่างนี้เลยก็ไม่นึกว่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
ลูกชายเขามาจากพัทยาไง ลูกชายคนที่ฆ่าน้องเนี่ยมาจากพัทยา
แต่เดี๋ยวนี้กำนันเข้าไปกักตัวที่โรงเรียนบ้านโรงเย็นแล้ว
แล้วเขาอยากไปหาลูกเขาก็ไปไม่ได้เขาว่านะ
เมื่อคืนนี้สองสามทุ่มอันนี้เพื่อนบ้านไปเรียกยายไพยายไพ
เขาฆ่ากันไปดูสิยายก็นึกว่าเป็นคนอื่น
คนไหนฆ่าไอ้เน่งนะเขาฆ่ากัน
ยายก็เลยมาดูเขาก็เออเขาก็เอาไปแล้วล่ะ
เขาพูดกับแม่แค่นี้แหละแค่ว่าแบบเขามาให้เขากักตัว
แต่ตัวน้องเขาไม่ได้กักตัวเขาพูดกับแม่แค่นี้นะ
มีญาติอีกคนนึงก็คือคุณน้านะฮะที่คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วย
คุณน้าชื่อนางจันทร์นะคุณน้าจันทร์อายุหกสิบห้านี่ฮะคุณน้าจันทร์นะครับ
คุณอาจันทร์เนี่ยบอกว่าศพของนายสุรศักดิ์หลานชายตอนนี้
ได้ขอให้ทางกู้ภัยเนี่ยเขาช่วยทำพิธีชาปนกิจให้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเนี่ยเอาพูดตรงนะคือไม่มีญาติเหลือแล้ว
สองพี่น้องเนี่ยทั้งผู้ตายกับผู้ต้องหาพี่น้องเนี่ย
พ่อกับแม่เสียชีวิตหมดแล้วตอนนี้อ้าวพี่ชายก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี

ผู้ตายเขามีภรรยาก็เลิกรากันไปหลายปีแล้วภรรยาเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้ว
ญาติที่เหลือ ก็ไม่มีเงินทองพอจะจัดงานศพอะไรให้ กู้ภัยมาเก็บศพเมื่อวาน
ก็เลยบอกกู้ภัยบอกช่วยหน่อยเถอะช่วยหาวัดชาปนกิจให้ที
แล้วเดี๋ยวจะไปรับกระดูกมาทำบุญให้ภายหลัง
ทีนี้ ลูกชายของผู้ตายล่ะอายุเก้าขวบนะฮะ ทางคุณน้าเนี่ยบอกว่าได้คุยแล้วนะ
ได้คุยกับหลานแล้วความจริงถ้าตามศักดิ์ก็เป็นเหรนเลยล่ะนะบอกว่าจะอยู่กับน้า
ก็อยู่กับน้าจันเนี่ยนะฮะซึ่งคุณน้าก็รับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลให้เอง
หากอนาคต เด็กชายคนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น เดี๋ยวเขาให้ตัดสินใจอีกครั้งว่า
เพราะว่าเขาก็มีพี่สาวอีกคนด้วยเป็นพี่สาวแท้เลยนะฮะ
ที่คุณพ่อคนเดียวกันคุณพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตเนี่ย
บ้านเขาอยู่ทางฝั่งกาลสินนะครับ
เดี๋ยวรอหลานชายเนี่ยให้ตัดสินใจอีกทีนึง
แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะดูแลให้จะดูแลให้ดีที่สุด
คิดว่าสิมอบให้มูลนิธิไป ถ้าอยู่นี่ก็ไม่มีญาตินะ ญาติญาติก็ไม่มีไม่มีใครจะทำยังไงอะ จะไปไปมามาก็ ก็ย้าย
จะเอาไปเลี้ยงเองนะถามใจ
เขาสมัครว่าจะไปอยู่ใสถ้าเขาเปลี่ยนใจว่าไปอยู่กับตากับยายก็ตามใจ จ้า แต่ตอนนี้เขาจะอยู่กับเราก่อน เราก็จะดูแลเอง
ดูแลก่อน เพราะว่าสงสารเขาไง
จะให้ใจเขาอยู่ก่อนร้องไห้เห็นยายเห็นย่าไปร้องไห้
ร้องไห้ใหญ่เลยร้องไห้ ก็สงสารเนอะเด็ก

ก็มีตากับยายเขาอยู่บ้านตรงสวนนะ

แต่เขาจะไปอยู่กับตากับยายเขาก็ตามใจ

มาสอบปากคำอีกรอบนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็จะเดินขากระเพกหน่อยเพราะว่าเป็นผู้พิการนะฮะขาไม่ค่อยดีนะครับ
นายจรรย์เนี่ยบอกสั้นนะตอนที่ ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำและผู้สื่อข่าวพยายามสอบถาม
เขาบอกว่าลงมือก่อเหตุทำร้ายน้องชายจนเสียชีวิตเพราะกดดันและคับแค้นใจ
น้องชายเนี่ยชอบบ่นชอบว่าเขาอันนี้เขาอ้างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะครับเพราะเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นใช่ไหม น้องชายก็ตาย หลานก็ลำบากตัวเองก็ติดคุกค่ะ ใช่
คือทรัพย์สมบัติที่ว่าพ่อ แม่ไม่ โอนบ้านโอน ที่ให้ เป็นชื่อตัวเองโอนทำไมถึงก่อเหตุพี่ มันเป็นเพราะจาก ความ
ผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับเรื่องการก่อเหตุ
สาเหตุอ้างว่ามาจากความโกรธแค้น ที่ถูกผู้ตายเนี่ยด่าทอไล่ออกจากบ้าน
อ้างว่าบ้านเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ยมอบให้ความจริงเนี่ยต้องได้เท่ากัน
ผู้ต้องหาก็เลยบอกว่ากดดันน้องชายเนี่ยได้ครองเป็นชื่อไปแล้วก็มาไล่เขาออกจากบ้าน
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป